ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นคลิปที่โอ้โหต้องเตือนกันว่า
อย่าลอกเลียนแบบอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ

แล้วก็มีทางญาติเนี่ยส่งเรื่องมามาร้องเรียนกับทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
แต่เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วแหละเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคือคลิปนี้ค่ะน้าสาวของนักเรียนหญิงที่ถูกตบส่งมาร้องเรียนกับทางไทยรัฐทีวีนะคะ
เพราะว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ที่สพภักดีชุมพลแต่ดูเหมือนว่าเรื่องยังไม่คืบหน้า
โดยก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเอาไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าเธอเนี่ยทำงานอยู่จังหวัดมหาสารคาม ครับ
ก่อนจะมารู้ว่าน้องสาวอายุสิบสามถูกนักเรียนรุ่นพี่อายุสิบห้า

นี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเอาอย่างกันนะคะ
เคยเห็นอยู่บ่อยไงไม่ควรเลยไม่ได้นะคะ
คือแจ้งความแล้วแล้วเหมือนกับยังไม่ได้คืบหน้าสักเท่าไหร่
ก็เลยร้องผ่านสื่อเพื่อขอความเป็นธรรมอะค่ะ
ทีนี้หนูกลับบ้านไปเมื่อสองวันก่อน
หนูเพิ่งรู้เรื่องแต่เรื่องอะมันเกิดตั้งแต่วันที่ห้าธันวาแล้วค่ะ
คือเขามีเรื่องอะไรกันกับน้องหนูหนูไม่รู้
แต่ว่าเขาน้องเขาอีกฝั่งกรณีค่ะอายุสิบห้าปี

อาจจะไปกับเพื่อนอีกคนนึงค่ะเขานัดออกไป

ก็ไปแต่ว่าอีกสิบสามคนเนี่ย ล้อมน้องหนูอะค่ะ

ผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยมาตีน้องหนู
แต่ว่าอีกสิบสามคนนี่คือล้อมอยู่
รุมทำร้ายจนน้องหนูล้มอะค่ะ
เขาก็ยังอะยังซ้ำอีกแล้วก็ลากลากน้องหนูให้มากราบเท้า
ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดชายภูมิ
ก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านโนนม่วงอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมินะคะ
บ้านของเด็กหญิงวัยสิบสามที่ถูกทำร้ายตามคลิปค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
แม่ของเด็กก็พาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลภักดีชุมพลเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคม
ธันวาคมก็นัดคุยกันก็ที่ทำการบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
มีผู้ใหญ่บ้านมีครูมีคู่กรณีมาคุยกัน
ก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าเสียหายให้หนึ่งหมื่นบาท
กลุ่มรุ่นพี่ก็รวบรวมเงินกันจ่ายให้ห้าพัน
เหลืออีกห้าพันให้เด็กที่เป็นมือตบที่เป็นคนทำร้ายเนี่ย
เป็นคนจ่ายเองก็แล้วกันแต่กลายเป็นว่าอีกห้าพัน
คนที่ลงมือตบต้องจ่ายเขายังไม่ยอมจ่าย
คนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์เขารวบรวมช่วยจ่ายกันไปแล้ว
ผู้กำกับสพภักดีชุมพลก็เลยบอกว่าตอนนี้ให้พนักงานสอบสวน
เรียกตัวเด็กหญิงรุ่นพี่คนที่ตบนะคะ มาสอบปากคำเพิ่ม
ถ้าไม่มาผู้กำกับบอกว่าอาจจะถึงขั้นออกหมายจับได้นะคะ
แม้ว่าคุณจะเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่สิบห้าปีก็ตาม

โตมาไปสมัครงานที่ไหนเขาดูประวัติคดีเนี่ยโอ้โห
เรียบร้อยเลยนะฮะรับราชการนี่ลำบากเลยนะครับ